คุณแม่ป้ายแดงอย่างพี่หนุ่มสอนรามและคุณติ๊กบิ๊กบราเทอร์กันบ้าง
ช่วงนี้เนี่ยขยันอัปเดตเรื่องลูกบ่อยเหลือเกินนะคุณ
ล่าสุดว่าที่คุณพ่อป้ายแดงเขาโพสต์บอกชื่อลูกสาวแล้วนะคะ
ชื่อเด็กหญิงวีจิเทพิทักษ์ซึ่งแปลว่าวีรสตรีผู้กล้าหาร
พร้อมกับอวยพรให้สุขภาพแข็งแรงกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ
ก็เป็นอันว่าทราบเพศแล้วว่าตอนนี้ลูกของพี่หนุ่มสอนรามเนี่ย
เป็นเพศหญิงนะคะชื่อว่าน้องวีจินะคะ
ชื่อก็เก๋ไก่แล้วก็น่ารักมากแปลว่าวีรสตรีผู้กล้าหารนั่นเอง
ตอนนี้เนี่ยพี่หนุ่มสอนรามออกอาการเห่อมากเห่อทั้งคุณแม่เหอะทั้งคุณลูก

มีอีกคู่นึงนะที่เขาเผยเพศลูกแล้ว

ได้ลูกสาวได้ลูกสาวชื่อว่าน้องดิสนี่เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่า